เรื่องของการลงทุนไปแล้วพาคุณผู้ชมไปออกกำลังกายกันหน่อยครับ
เทรนด์การออกกำลังกายที่กำลังนิยมตอนนี้คือเรื่องของการปั่นจักรยานนั่นเองคุณผู้ชมครับ
ทำให้ธนาคารกรุงเทพเขาไปจับมือร่วมมือกันกับพันธมิตรนะครับ
เป็นการแข่งขันจักรยานระดับชาติครั้งแรกในเมืองไทย
พร้อมเปิดโอกาสให้กับเด็กๆมาร่วมโครงการนี้ด้วยติดตามจากรายงานครับ
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ
มีการแข่งขันปั่นจักรยานรวม หก ประเภท
ประเภททีมและปั่นเพื่อการกุศล
ซึ่งมีนักปั่นทั้งไทยและต่างชาติ
เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองพัน คน
กีฬาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญในเรื่องของสุขภาพนะครับ
แล้วก็ความผูกพันระหว่างครอบครัว
พรรคพวกเพื่อนฝูงเหมือนกิจกรรมจากปั่นจักรยาน
ซึ่งเป็นครั้งแรกเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่เรามีความรู้สึกยินดี
ที่ได้มีโอกาสได้สนับสนุนการปั่นจักรยาน

ซึ่งเราก็เน้นเรื่องความปลอดภัยเน้นเรื่องความสนุกนะครับต่างๆ
ก็คิดว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ
มอบจักรยาน หนึ่งร้อยห้าสิบ คันให้กับน้องๆ บ้านบางละมุงมูลนิธิคุณพ่อเร
เพื่อช่วยกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนมีนิสัยในการรักสุขภาพมากขึ้น

ก็คือจะไปช่วยซื้อจักรยานให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสนะครับ
ที่เขาไม่มีโอกาสหรือว่าไม่มีเงินไม่มีทุนทรัพย์ในการซื้อจักรยานในการปั่นนะครับ
ก็นอกเหนือจากเราได้ปั่นสนุกกันแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะได้ทำบุญด้วยนะครับ
นอกจากสุขภาพดีแล้วยังได้ทำกุศลด้วย
สิ่งที่มันสำคัญที่สุดของพวกเราทุกคนก็คือสุขภาพ
มันจะช่วยในเรื่องของข้อต่อเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายอะค่ะ
มีความรู้เพิ่มเติมว่าเราจะขี่จักรยานยังไงให้ปลอดภัย
การปั่น สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรของพี่วันนี้สำเร็จได้ด้วยดีขอบคุณธนาคารกรุงเทพค่ะ
และนักปั่นมืออาชีพนานาชาติเข้าร่วมสนุกตลอด สอง วัน
เพราะผู้จัดได้ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของนักปั่นมากที่สุด
ที่แบบทำงานระดับโลกมาจัดงานจักรยานหนแรกในเมืองไทยก็ต้องบอกประทับใจฮะ
แล้วผมว่าเป็นเป็นเทรนด์ที่ดีเพราะว่าผมว่าแนวโน้มคนไทยออกกำลังกายมากขึ้น
ทั้งวิ่งขี่จักรยานเนี่ยสมมติว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่ดี
ผมว่าเป็นเทรนด์ที่ดีเพราะว่าอนาคตพวกเราจะแข็งแรงขึ้น
สุขภาพดีขึ้นทั้งกำลังกายกำลังจิตใจ คนต้องไปหาหมอน้อยลง
โดยรอบสยามคันที่คลับพัทยาตลอดระยะทางกว่า สิบห้าจุดห้า กิโลเมตร
ปั่นจะได้รับชมทัศนียภาพที่สวยงามตลอดสองข้างทาง
จบการแข่งขันไปด้วยความประทับใจ
ครบถ้วนนะครับสำหรับข่าวเศรษฐกิจในช่วงของยามเช้าแบบนี้
วันนี้ผมทัศนัยโค้ทองพร้อมทีมงานสวัสดีครับ